บริษัทกราฟเอเนอร์จี้ดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชน
ใหม่ดีนี่ สบู่เหลวอาบสระออร์แกนิกโพรโพลิส
สวัสดีค่ะข่าวใส่ไข่ สด อ้าวใหม่ ให้เยอะ ใหม่ให้เยอะ
น่าจะเอาขนมให้ฉันกินก่อนรู้ไหม ไม่ก่อนเข้ารายการจะมายัดแป้งใส่ปากฉันไง นั่นน่ะสิแหม
จะอ่านข่าวได้ จริงนางซื้อขนมมาให้เต็มไปหมดเลย ขนมเต็มโต๊ะเลย วันนี้อืม
แองจี้สวัสดียัง โอเค สวัสดีแล้วคุณแม่ สวัสดีวันจันทร์ค่ะ
วันที่ อากาศแบบว่าเขาบอกว่าอินถนนหนาวสถานนะ
Happy Birthday น้องก่อนแล้วแบบไม่นั่นเลยขอให้น้องมีความสุข
แล้วแบบว่าตกใจดูเฟซบุ๊คบริพักอ้าววันเกิดรถเมย์เหรออะไรอย่างนี้
ขอให้เป็นแม่คนแล้วอีกเดือนหน้าเป็นแม่คนแล้ว
ขอให้มีแต่ความปลอดภัยนึกอะไรสมปรารถนา เป็นรถเมย์มหาชนกับเขาบ้าง
นะคะ ขอบคุณค่ะคุณพี่นั่นแหละอายุเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปี
เราจะไม่ตื่นเต้นกับวันเกิด ใช่ใช่ใช่เพราะว่าพอหลังจากสามสิบมา
คือหยุดไว้ตรงนั้นเลยเราจะไม่นับไม่นับแล้ว
เราจะไม่ตื่นเต้นกับวันเกิดแล้วเราหยุดนับมันแล้ว ใช่เนอะทุกอย่าง
แล้วก็มีความสุขเบาของเรากันไปอะอย่างที่บอกไปเรื่องของอากาศหนาว
ใช้คำว่าหนาวสถานนะคะดอยอินทนนท์บอกสี่องศาเหมือยค่ะ
แรกของปีมาแล้วตอนแรกเรากำลังรอว่าแบบเอ้ย
มันจะมาช่วงไหนนะเดือนอะไรใช่ไหมคะปรากฏว่าได้เห็นกันแล้ว
หลายคนเฮกันเลยทีเดียวก็หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะ
จังหวัดเชียงใหม่รายงานบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ย
ทยอยกันขึ้นไปช่วงนี้ ขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวแน่นหนาเลยทีเดียวค่ะ
เนื่องจากว่าช่วงเทศกาลลอยกระทงพรุ่งนี้ถูกไหมคะ
เสาร์อาทิตย์ช่วงนี้สุดสัปดาห์คนก็จะพยายามแบบขึ้นไปเที่ยว
ตามจุดต่างๆแล้วก็บรรยากาศที่ดอยอินทนนท์เป็นใจจริงค่ะ
สิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจตอนนี้คือมีเหมือยขาบหรือว่าแม่คณิ้ง
เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของปีด้วยส่วนอุณหภูมิที่วัดได้ต่ำสุด
องศาเซลเซียสที่ยอดดอยกิวแม่ปานห้าองศาค่ะ
ที่ทำการอุทยานสิบองศาก็ถือว่าหนาวเย็นมาก
ก็เลยมีเหมือยขาบเกิดขึ้นโดยพบที่บริเวณลานจอดรถ
หน่วยพิทักษ์อุทยานเลยนะคะหรือว่าบนยอดดอย
ทางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็มารายงาน
วันที่หกถึงสิบสองพฤศจิกายนอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ
ในขณะเดียวกันถ้าไปดูที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้
ทางฝั่งตะวันออกบ้างเหนือนี่หนาวเย็น
ใต้ฝั่งตะวันออกจังหวัดสงขราทั้งนั้นก็มีการรายงาน
บริเวณภาคใต้ตรงนั้นเนี่ยนะคะยังมีฝน
หรือว่าฝนฟ้าขนองในหลายพื้นที่ค่ะ
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราธานี

ก็อยากจะให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยในตอนนี้
ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสม
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะคะ
ชาวเรือเองก็ตอนนี้ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังจริง
ทางด้านสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
ก็บอกว่าพื้นที่หลายอำเภอในจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะอำเภอรัตภูมิ
เป็นพื้นที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่ามาค่ะ

ก็ส่งผลให้พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายหลายตำบล
ก็มีการร่วมมือกับกรมชลประธานทำแผนแก้ปัญหานะคะ
ด้วยการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองลำแชง

ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาน้ำแรงน้ำท่วมได้นะคะ

แบ่งน้ำจากคลองภูมีแล้วก็คลองพุพ้อลงทะเลสาบสงขลาด้วยค่ะ
สำหรับสถานการณ์อุทกภัยจากฝนตกหนักในจังหวัดสงขลา
พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายห้าตำบล

ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ครัวเรือน
ก็จะมีที่ตำบลเขาพระสิบสองหมู่บ้านด้วยกันนะคะ
ตำบลกำแพงเพชรเจ็ดหมู่บ้าน

ถนนเสียหายไปสิบห้าสาย

แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้
เข้าให้การช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วนะคะ
สวนทางจริงๆถ้าจังหวัดอื่น
อีสานเหนือหนาวเมื่อไหร่ทางใต้

อาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงช่วงนี้
น้ำป่าบางทีเราไม่รู้ มัน จะมาตอนไหนอะมาน้ำป่าไหลหลากอย่างที่บอก

ฝุ่นหนามากนะ จริง
ตลอดทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาเราคุยกันถึงเรื่องอะไร

ก็ต้องดูว่าทิศทางของรัฐบาลเนี่ยเขาจะเดินต่อหรือถอย

ขอถอนมติคณะรัฐมนตรีแล้วนะฮะเพื่อเกี่ยวกับร่างกระทรวงได้มาซึ่งที่ดิน
เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าวจริงแล้วมันคือ
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงแล้วเนี่ย
คือยอมถอยแล้ว ยอมถอยแล้วนะฮะว่ามีการอนุมัติหลักการ
เราจะถอยเพื่อนำกลับไปรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน
ให้รอบครอบซะก่อนว่าความคิดเห็นของประชาชนเนี่ย
สิ่งหนึ่งถ้าเราจะต้องขายที่ดินจริงเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
เพื่อให้เขาเข้ามาใช้เงินในบ้านเราเนี่ยจะต้องทำยังไง
นะฮะเขาบอกกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้ส่งเอกสารมาที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
เมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
พลเอกอนุพงศ์ไปตอบกระทู้สดในสภา

ซึ่งคาดว่าเลขาคณะรัฐมนตรีเนี่ย

ก็คือพรุ่งนี้เป็นการประชุมคอรมอลแล้วล่ะค่ะก็เบื้องต้นณตอนนี้
ถอยมา เพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเราก็คุยกันอยู่ น่าจะถอย
มีท่านก็ออกมาบอกอยู่แล้วว่าถ้าสมมุติว่าดูแล้วแบบ
หลายฝ่ายหลายหน่วยหรือว่าหลายคนเนี่ยเห็นว่ามัน มันไม่น่าจะไปต่อได้
หรือว่ามีการคัดค้านอะไรกันเยอะก็อาจจะถอยอาจจะถอย
วันนี้ก็ตอบออกมาแบบชัดเจนอีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้มีประชุมคอรมอทุกวันอังคาร
ก็ต้องรอดูว่าสรุปสุดท้ายฟันทงเปี้ยงไหมว่าหยุด ไม่ไปต่อแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย ฟังจากเสียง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
จะทำกันยังไงทั้งหมดทั้งมวลว่าเออ ว่าเอ๊ะถ้าสมมุติเราจะให้ชาวต่างชาติเข้ามาอยู่
เหมือนแบบว่ามันก็ต้อง เราจะทำยังไงให้มันได้ประโยชน์
หรือว่าแบบจากเรามากที่สุดแล้วก็ตัวเขาเองก็กระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเราได้ด้วย
มันก็ต้องได้พร้อมพร้อมกันได้พร้อมกันอืมไม่แต่ถ้าเกิดมานี่แล้วแม่
หมายว่าถ้าเกิดเข้ามาลงทุนมันจะดีมันอาจจะดีกว่าหรือเปล่า
มันก็ต้องมีเงื่อนไขต่างนานาที่มันดูแล้วมันจะแบบ อืม อืม
Happy Birthday นะครับรถเมย์เอาเอาเอามดดำ
ยกให้รถเมย์หน่อย อุ้ยตายแล้วกำลังกำลังจะถามว่าวันนี้ใส่รูปอะไรมานะ

ให้เพื่อเดย์มีความสุขมากๆนะขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็

ได้ลูกชายนี่ไงเป็นคุณแม่รถเมย์ happy birthday มีแต่ความสุขเนาะ
ปีนี้มีรูปเป็นรูปตอนท้องปีนี้เป็นรูปตอนท้องค่ะ

ไม่รู้มีน้องอยู่ในรูปด้วย ท้องด้วย

โอ้โหคือสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เรามีการคุยกันไป
คือน้ำมันขึ้นในกลุ่มเบนซินใช่ไหมคะ

แล้วก็เนี่ยมาวันนี้ขึ้นอีกห้าสิบสตางค์นะคะ
หลายคนวันนี้ถ้าเกิดแวะเวียน
กลับบ้านไปน้ำมันอ่ามันลงมาแล้วก็
เติมกันซะหน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้ขึ้นห้าสิบสตางค์ในกลุ่มของเบนซินนะคะ

พรุ่งนี้ลอยกระทงแอบเห็นคลิปที่คุณลีน่าชัง
ไปลอยกระทง ที่น่าจับตามองนอกจากวัน
จริงแล้วเนี่ยมันตรงกับวันลอยกระทงถูกต้องไหมฮะ แล้วมันจะมีปรากฏการณ์พิเศษเกิด ขึ้นคือจันทรุปราคาแบบเต็มดวง ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์เนี่ยทั้งดวงเนี่ยเคลื่อนเข้าไปอยู่ที่เงามืดของโลกบางคนถ้าตามหลักโหราศาสตร์หรืออะไรเงี้ย มันไม่ดีหรอก มันไม่ดีหรอกถ้าสมมติแบบเอาจริงคือ เค่ะ อืม อ่า อ้าว ขาเรียกภาษาภาษาชาวบ้านคือ
ปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงสำหรับปรากฏการณ์จันทรุปราคาแบบเต็มดวงนะฮะจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
อังคารที่แปดพฤศจิกายนนะคือวันรอยกระทงนี่แหละ
แล้วก็จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสามโมง
บ่ายสามโมงสองนาทีจนถึงประมาณก่อนสามทุ่มเนี่ยนะ
ปรากฏการณ์ดาราศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่า
จริงแล้วมันยังจะไปเกิดอีกครั้งหนึ่งตอนหนึ่งธันวาคมหนึ่งธันวาคม
แล้วก็จะมีการปรากฏการณ์ดาวอังคารใกล้โลกเกิดขึ้นอีก
จะต้องดูว่าไอ้ตอนดาวอังคารใกล้โลกเนี่ยมันเป็นยังไง
แต่ถ้าสมมุติตามหลักโหรศาสตร์จริงเนี้ย
มันก็จะเกี่ยวกับความเจ็บความป่วยอะไรอย่างนี้
ถ้าสมมุติเราดูกันคือคนที่ต้องไปเช็คกับหมอลักษณ์
ว่าถ้าจันทรุปราคาเนี่ยราศีอย่างนี้

แล้วก็ราศีที่โดนลาหูอยู่
พรุ่งนี้ก็ต้องระวังแต่มันจะเป็นช่วงสั้น
จนถึงสิ้นเดือนเขาบอกว่าก็เป็นราศีที่โดนลาหูอยู่คือหนึ่งราศีเมษ

ซึ่งสองราศีนี้เป็นราศีที่โดนต้นลาหูตั้งแต่ต้นแล้ว
แล้วก็ก็ต้องระวังเกี่ยวกับว่าสุขภาพเอ้ยเรื่องการยืมเงินยืมทอง
คนยืมเงินยืมทองไปอะไรอย่างนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะฮะพรุ่งนี้
โอเคนะครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะครับไปครบธงชาติเดี๋ยวกลับมานะครับ
โอเคนะครับไปดูกรณีของภูมิกับหนังค่ายดังนะฮะ

ล่วงละเมิดเด็กชายวัยสิบห้านะครับหลังไปแคสติ้งซีรีส์วายครับคุณผู้ชมครับ
ลองไปดูสักนิดหนึ่งนะฮะ คือวันนี้คุณผู้ชมครับวันที่เจ็ด
พฤศจิกานะครับพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำนะครับ
ท่านก็เป็นผู้อำนวยการกองบริหารคดีพิเศษและเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.บางบัวทองบางบัวทอง
ไปควบคุมตัวนะครับชายคนหนึ่งฮะชื่อว่าระวิพลพุ่มเรืองนะฮะ

แก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปี เนี่ย
ครับแล้วก็ โดยใช้กำลังประทุษร้าย
คือสืบเนื่องจากนี้คุณผู้ชมครับเมื่อเดือนกันยายนฮะ
ผู้ปกครองของเด็กชายอายุสิบห้าปีเนี่ย

นะครับเขาพาเด็กคนนี้เนี่ยนะฮะไปร้องเรียนครับที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
บอกว่าเด็กคนนี้ครับไปแคสติ้งซีรีส์วายเรื่องหนึ่งฮะ
แล้วปรากฏไปถูกผู้ช่วยผู้กำกับหลอกทำอนาจารย์

แต่ว่าเนื่องจากคดียังไม่เข้าข่ายเป็นคดีพิเศษ
ก็เลยพาเด็กอายุสิบห้าปีพร้อมกับผู้ปกครอง
ไปแจ้งความเอาไว้นะครับที่สภ.บางบัวทอง
จนกระทั่งถูกนำไปสู่การออกหมายจับนะฮะ

อีบ้าเอ้ยทำให้เสื่อมเสียหมดเนอะอีบ้า เนี่ยฮะ
แล้วก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายน
ร้อยตำรวจเอกเขมชาติประกายหงมณีนะครับ
ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์คดีละเมิดทางเพศเด็กนะครับ
ในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวน
ก็ได้มีการสนที่กำลังครับกับทางเจ้าที่ตำรวจนะฮะ
เข้าไปตรวจค้นจับกลุ่มตัวในระวิพลพุ่มเรือง
ตามหมายจับสารจังหวัดนทบุรีนะครับ
ไปจับเนี่ยนะฮะที่บริเวณหน้าสตูดิโอถ่ายทำภาพยนตร์แห่งหนึ่งครับ

พร้อมกับนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรบางบัวทองนะครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีอาญาฐานะ
เป็นในฐานที่กระทำอนาจารย์กับบุคคลอายุต่ำกว่าสิบห้าปี

เบื้องต้นนะฮะผู้ต้องหาให้การปฏิเสธครับ
แต่เนื่องจากคดีนี้ยังไม่เข้าข่ายเป็นคดีพิเศษนะฮะ
ก็เลยมอบหมายให้ทางบางบัวทองเนี่ยนะครับเป็นคนจัดการให้

และขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดนทบุรี
ตอนนี้นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบพยาหลักฐานนะฮะ
ก็ยังตอบอะไรไม่ได้มากนักนะครับ
หลังจากการตรวจสอบหลักฐานแล้วเนี่ย

สำหรับคดีนี้ฮะทางบางบัวทองเองเนี่ยนะครับ

ทำการสอบสวนเด็กชายอายุสิบห้าปีนะครับ
ก็สอบปากคำเด็กจนกระทั่งทราบข้อได้จริงนะครับ

ในการตรวจคราบชีวภาพนะฮะ
แล้วก็คราบต่างๆที่ปรากฏในที่พักอาศัยในรถยนต์ด้วยว่า

เพราะเชื่อว่าน่าจะไม่ได้ทำแค่คนเดียว

เป็นผู้ช่วยผู้กำกับ แต่ก็เนอะ

เห็นด้วยอันนี้ขอประนามมันอุบาท
แต่อย่างนี้มันหมดยุคไปแล้วมันไม่ใช่สมัยเมื่อก่อนแล้วอะนึกออกป่ะ
แล้วทุกวันนี้เด็กทุกคนก็เป็นสื่ออย่าลืมว่า
เด็กก็มีโซเชียลเด็กเขาก็มีพ่อแม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้
อืมเนาะนะ
ช่วงวันสองวันที่ผ่านมาค่ะก็มีผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่ง
เขามีการเอาคลิปวิดีโอนะคะ
ก็คือเป็นพฤติกรรมแย่ของคนขับรถกระบะคันนึงเนี่ยค่ะสีขาว
ขับขึ้นไปบนเขาใหญ่ปรากฏว่าไปเจอช้างป่า
แล้วมีการแบบว่าขับเข้าไปใกล้ช้างเปิดประตูรถลงมา
โทรศัพท์ขึ้นมาแล้วถ่ายรูป
คือมันอันตรายมากนะคะฝ่าฝืนกฎทุกอย่างของกรมอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมลองดูคันนี้นะ เขาเห็นวิ่งมา มันวิ่งมาหาเลย
อันนี้เป็นเป็นกล้องจากรถอีกคันหนึ่งที่อยู่ข้างหลังอะนี่ไปแล้วนะคะ
ขับขับเฉียงไป เบิ้ลเครื่องช้างก็ตกใจสิ
ดูหางช้าง จอด แล้วจอด จอดแล้ว
โทรศัพท์ออกมาถ่ายรูป กวนตีนมากเลยอะ
ทำเพื่ออะไรวะ น่ากลัวมากนะคะแบบนี้อันตรายมากเลย
เพราะว่ากฎเขามีอยู่เนี่ย ช้างป่ามันดุนะ

สูงละ
มอเตอร์ไซคันนั้นเขาก็กลัวนะ กลัวสิ ใช่เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดช้างเขาโกรธ
หรือตกใจบางทีเขาก็พุ่งเข้าไปทำร้ายได้ไงคะ
ใช่
คือจริงเวลาจะแบบเนี่ยเข้าไปอย่างนี้
เขาจะต้องมีกฎห้าม ฝ่าฝืน อืม อย่าเบิ้ลเครื่องอะไรอย่างเงี้ยอืม
ดูดิอันนี้เหมือนไปกวนเขาอะ

คือหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เขาเห็นคลิปที่มีคนถ่ายเนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นภาพขณะเกิดเหตุเนี่ยมีคนเอาไปลงติ๊กต๊อก
แล้วจากการตรวจสอบเนี่ยคือผู้ที่ขับรถผ่านเนี่ยคือมาจากทางด่าน
ประตูด่านสารเจ้าพ่อเขาใหญ่อำเภอปากช่อง
ก็คือจะไปด้านฝั่งประตูด่านเนินหอมจังหวัดนครนายก
ระหว่างที่ทำการอุทยานก่อนถึงน้ำตกเหวนรกอะค่ะ
ซึ่งพฤติกรรมที่เห็นเนี่ยอันนี้ไม่ควรกระทำโดยเด็ดขาดนะคะห้ามทำตาม
เพราะนอกจากจะเกิดอันตรายแล้วเนี่ยมันผิดกฎระเบียบของกรมอุทยานด้วย
ล่าสุดนายชายานะคะก็มีการเปิดเผยนะคะ
ก็เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บอกว่าตรวจสอบตามทะเบียนรถ
เจ้าหน้าที่มีการติดตามผู้กระทำความผิดมาสอบสวนค่ะ
โดยหนุ่มใหญ่ใจกล้าคนที่เราเห็นในคลิปเนี่ยค่ะชื่อนายอาคมอายุสี่สิบสี่ปี
เขาอ้างบอกว่าขับรถผ่าน เห็นช้างป่าอยู่ข้างหน้า
แล้วก็วิ่งเข้ามาหารถก็คิดว่าคงไม่มีอะไร
ก่อนจะยกมือไหว้ท่วมหัวเลยแล้วนึกถึงเจ้าพ่อเขาใหญ่ค่ะ
พอช้างวิ่งมาหารถ ก็ไม่ทำอะไร
ว่าเกิดจากอิทธิฤทธิ์ของเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะหนุ่มใหญ่เขาอ้างว่าอย่างนั้น
ส่วนประเด็นที่เปิดประตูออกมาเนี่ยหลังจากที่เขาขับผ่านไปแล้วเนี่ย
นายอาคมบอกว่า ถ่ายภาพช้างป่าเพื่อจะเอาไปอวดลูก
เขาบอกว่าเขาไม่มีเจตนาอะไรแล้วก็ขอน้องมารับกับความผิดในครั้งนี้
พร้อมกับยินยอมให้เปรียบเทียบปรับนะคะตามพรบอุทยานแห่งชาติมาตรา สองสิบ พ
เป็นเงิน ห้าพัน บาทอันนี้แล้วก็สัญญาว่าจะไม่กระทำการแบบนี้อีก
คือจริงเขาจะมีกฎเลยว่าว่าจริงต้องสังเกตอารมณ์ช้างด้วยว่า
อืมช้างเขาอารมณ์ยังไงบางทีเราไม่ได้รู้อะว่าเขามีอารมณ์ยังไง
บางทีเราเห็นเขาอยู่แค่ตัวเดียวก็จริงแต่ปกติเวลาเขาหา อาหาร หรือเขามาแจ้งเจ้า หน้าที่
เขามากันเป็นฝูง เขาจะอยู่ข้าง ในแล้วช้างเนี่ยประสาทสัมผัสเขาดีมากเลย เขามาเป็นฝูงเป็นฝูง
จมูกอย่างเงี้ย หูหรือการได้ยินเขาดีมากคือเกิดจริงห้ามบีบแตรด้วยนะคะ ทะเบียนรถดิเธอ
เพราะถ้าบีบแต่ช้างตกใจบางทีมันพุ่งเข้าใส่เลยอย่างนี้
ต้องขอบคุณพลเมืองดีที่เขาถ่ายคลิปไว้ด้วย
ใช่ นั่นแหละก็ไม่ควรจะทำแบบนี้คือจริงถ้าอยู่บนรถอะค่ะ
เขาบอกว่าห้ามดับเครื่องให้เปิดเครื่องไว้แต่ว่าจอดนิ่งก่อน
แล้วค่อยไปเป็นแบบตามทางเขาจะมีกฎระเบียบ
ถ้า เกิดเข้าไปดู เอาตัว เองเพิ่งกลับจาก เขาใหญ่มานี่ใช่ไหม
ใช่เนี่ยเขาระยะห่างต้องรักษาเอาไว้อย่างน้อยสามสิบเมตร
อันนี้ถ้าสมมุติว่าเราเห็นแล้วเราอยู่บนรถนะคะ
อย่าบีบแตรแล้วก็ทำเสียงดังรบกวนช้าง
ถ้าเป็นกลางคืนไม่ต้องดับไฟหน้ารถนะคะ
แล้วก็ห้ามดับเครื่องด้วยก็คือบางบางทีเนี่ย
กระพริบไฟด้วยค่ะจริงให้ใช้ไฟหรี่เฉย
ถ้าเกิดว่าช้างเขาเดินเข้ามาใกล้เนี่ย
ให้ค่อยถอยหลังอย่างมีสติ
ถ้าช้างหันหน้าเข้าป่าให้ค่อยขับออกไปทางก้นของช้าง
เขาจะต้องมีวิธีมีข้อปฏิบัติ
ซึ่งจริงถ้าอย่างเขาใหญ่เราก็จะมีโอกาสแบบขับขึ้นไป

แล้วไปเปิดรถออกมาหยิบกล้องมาถ่าย

เขาบอกแม้กระทั่งเขาใช้แบบว่าขา
หรือว่าเขาแบบไปดมอยู่ใกล้บางที

บางทีเขาสะกิดนิดเดียวแบบบุบไปนะ

ไปตั้งแต่เรื่องแซนจำแซนได้ไหม

พร้อมด้วยนายพรศักดิ์ทนายความเนี่ยวันนี้
เขานำหลักฐานเป็นเอกสารถอดข้อความแล้วก็คลิปการไลฟ์สด
มายื่นต่อสารอาญาธนบุรีให้ดำเนินคดีกับหมอของขวัญนะฮะ
หรือหมอเคสเนี่ยในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
เราย้อนกลับไปตอนสมัยคดีแตงโมกำลังแบบโอ้โหเป็นที่ Talk of the Town เนี่ย
หมอของขวัญเข้ามาไลฟ์สดบนเฟซบุ๊กนะฮะแล้วก็บอกว่ากล่าวหาแซน
แล้วก็ตอนนั้นเขาเรียกว่ากลุ่มคนสปีดโบ๊ทใช่ไหมฮะ
เป็นกลุ่มคนบนสปีดโบ๊ทเนี่ยจากการเสียชีวิตของแตงโมเนี่ย
โดยแซนพร้อมด้วยนายพรศักดิ์เนี่ยเขาเดินทางมาฟังคำพิพากษาดังกล่าว
ส่วนหมอของขวัญคู่กรณีไม่ได้เดินทางมายังศาลมีเพียงทนายเดินทางมา
ปรากฏว่าทางผู้พิพากษาเนี่ยขอให้คู่กรณีเนี่ยเจรจากลายเกลี่ยกันหน่อย
ซึ่งตนก็จะพูดคุยกับทนายอีกฝั่งหนึ่งก่อนว่า
เงื่อนไขได้ไหมสำหรับล้านหนึ่งจะต่อรองกันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย

ก็คือ เหมือนกับว่าไปไลฟ์พูดพาดพิงเขาอะไรอย่างเงี้ย น่าจะ
เนี่ยนะฮะแต่ว่าล่าสุดทนายตั้มก็ออกมาโพสต์แล้ว
นะฮะก็ถ่ายรูปคู่กับทางหมอของขวัญนะฮะ
บอกว่าเห็นข่าวแซนบอกนักข่าวว่าถ้าหมอของขวัญอยากให้ถอนฟ้อง
ขอค่าเสียหายหนึ่งล้านบาทโดยผมมอบหมายทนายอาคมและทนายสายหยุด
ซึ่งเป็นทนายความของสิทธารอเนี่ยนะครับก็

พวกเราขอยืนยันว่าหมอของขวัญไม่จ่ายและจะสู้คดีจนถึงที่สุด
คดีก่อนกระติกก็ฟ้องมาแล้วในลักษณะนี้แบบเดียวกันศาลก็ยกฟ้องไปแล้ว
แหมคดีนี้ศาลยังไม่ทันรับเลยว่ามีมูลจะรีบไปไหนครับแซน
รีบวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เลยนะครับหรือว่า กลัวอืม
ออกมาแบบนี้คือก็สวนกันทันทีเหมือนกัน
แล้วล่ะหลังจากนี้ก็ต้องดูว่าใครฟ้องใครอะไรยังไงแล้ว
อะไรครับ อะไรครับ ครับ อะพักโอเค พักสักครู่เดี๋ยวมาพักพักพักก่อน
โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
ไปดูกรณีของสุดหลอนนะฮะคิดว่าขโมยแต่ไม่เจออะไร

โอ้โห เขาอยากเจอกันอยู่แล้วนี่ ลิเวอร์พูล

สุดหลอนนะครับคิดว่าขโมยแต่ว่าไม่เจออะไร

เผยลูกค้าตายเมื่อไม่กี่วันนี้อ่าลงไปดูหน่อยนะฮะ ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะฮะ
ที่ถูกพูดถึงอย่างมากอ่าลองดูนะครับ ผู้ใช้บัญชี TikTok
เขาโพสต์คลิปพร้อมกับบุข้อความบอกว่าที่นี่เป็นร้านแทงสนุก อืม
ซึ่งมีลูกค้าประจำเสียชีวิตได้สองวันแล้วในคลิปจะเห็นเจ้าของบ้าน
เปิดประตูออกมาหน้าบ้านปรากฏเป็นเงาดำเคลื่อนตัวเหมือนเข้าประตู
เดียเปิดประตู ไหนอะ อืม ฮะ
เนี่ยเงาเงาเห็นไหมเนี่ย มันเป็นแสงเป็นอะไรเปล่า
ที่เห็นนั้นน่าจะเป็นวิญญาณของผู้ตายหรือเปล่า ขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนนะครับ
ได้แสดงความคิดเห็นบอกเป็นมุมบอกว่าแมลงตัวเล็กๆเดินผ่านหน้าเลนครับ
ไม่มีอะไรผมเป็นช่างติดกล้องเข้าใจดี
เป็นแมลงใช่ไหม ไหนดูซิอีกทีดิ ขอดูอีกทีค่ะ
แมลงเดินผ่านหน้ากล้อง ไหนวะ เขาออกมาดูอะไรเหรอ
ไหนไอ้วงกลมแดงแดงให้เราให้ดูเลย อ๋อเป็น ให้ดู มีเงาอยู่
เขาบอกเป็นแมลงเดินผ่านหน้ากล้องอ๋อเป็นเงา
เป็นเงาไหนวะ อะขออีกรอบนะครับ มาจากนู้นนะคะไหนๆเงาดำๆแล้วไง ดูยังไม่ออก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
ไม่แต่มันเป็นกล้องไงอาจจะมีอะไรอยู่หน้ากล้องไงหนุ่ม อืม ไปฟัง แต่ถ้ามัน
แมลงมันก็น่าจะบังตัวนะพวกนั้นหรือเปล่า เรื่องแบบนี้เราต้องไปถาม
อาจารย์ออสค่ะอาจารย์ออสอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงนะคะ
นี้ไม่ชัดเจนว่าเป็นแมลงนะครับสิ่งที่รบกวนหน้ากล้อง
อาจจะเป็นหยักไย่ นะครับที่มีลมพัดนะฮะ เกิดการเคลื่อนไหวนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโฟกัสของกล้องเนี่ยก็เลยเห็นเป็นลักษณะ
เหมือนเงาเหมือนควันสีดำลอย
ไปในประตูนะครับแต่ว่า เป็นสิ่งที่รบกวนหน้ากล้องแน่นอนนะครับ
แต่ว่าเป็นวัตถุ ที่ ไม่ได้มีความหนาแน่นสูงนะครับ
เช่นเป็นตัวแมลงหรือว่าเป็นตัว อ่าสัตว์นะฮะเช่น
จิ้งจกหรืออะไรมันไม่ใช่นะครับแต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็น อ่า
พวกหยากไย่หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับที่มีลักษณะโปร่งแสง
แต่ว่ายังมองเห็นเป็นทึบอยู่นะฮะแล้วก็ เคลื่อนที่นะฮะ
อาจจะอาจจะจากแรงลมนะ อืมก็แบบว่าแล้วแต่บางที่เป็น
อยากย่งอยากย้ายก็เป็นไปได้เนอะเป็นแมลงอย่างที่พี่หนุ่มพูด
ก็ต้องมองเป็นแบบจุดจุดจุดจุดอย่างนี้ ไม่รู้เหมือนกัน
เรียนวิถีมันโค้งแบบนี้นะแม่เนอะเหมือนเข้าบ้านอะอืม
ไงอะก็ไม่รู้อะ ไม่รู้อะไปดูเรื่องตำรวจหน่อยดีกว่า
คือวงการตำรวจฮือฮาฮะพันตำรวจเอกท่านหนึ่งขอลาออก
ก็เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาให้กับชาวเน็ตเป็นอย่างมากสำหรับจดหมายการลาออกของผู้กำกับกองงานสอบสวนภูธรจังหวัดแพร่เนี่ย
หลังระบุเหตุผลการลาออกคือเพื่อไปแสวงหามักผลนิพพานคือไม่เกิดอีกแล้วอะ
ล่าสุดนะฮะพันธุ์ตำรวจเอกมนตรีชัยงามเมือง
เจ้าของจดหมายลาออกเปิดเผยว่าพลตำรวจตรีนัทธวุฒิภาคภูมิเนี่ย
ได้รับยื่นใบลาออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและอนุญาตให้ลาออกได้หนึ่งมกราคม
ตามวันที่ระบุในหนังสือขอลาออก โดยจุดประสงค์ในการลาออกอะ
ไม่เกี่ยวกับหน้าที่การงานความต้องการในตำแหน่งลาบยศ
ซึ่งวัตถุประสงค์เดียวที่เขาต้องการคือจะเจริญรอยตามพุทธเจ้า
ได้บรรลุมักผลหากเกิดมาต้องเวียนไหว้ตายเกิดเช่นนี้
สุดท้ายก็ต้องมาจบที่เชิญตะกอนอยู่ดีนี่ไงเหตุผลของเขาอย่างนี้
นะครับก็มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่กองสอบสวนภูทรจังหวัดแพร่เนี่ย
ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเออเสียดายเนาะคนดีคนเก่งอย่างท่าน
พันธุ์ตำรวจเอกมนตรีเนี่ยเพราะว่าเป็นตำรวจที่เป็นนายที่ดี
สอนให้ลูกน้องเนี่ยยึดมั่นในศิลธรรมแล้วก็ถือศิลห้าให้ครบมาตลอดเลย
เป็นตำรวจแบบว่าตำรวจที่ยึดถือในในการทำดีอะ
เขาก็เลยบอกว่าหลายหลายคนชาวบ้านว่าโอ้โหเสียดายเนอะแต่ก็เหตุผลชัดเจนว่า
เพื่อไปแสวงหามักผลนิพพาน คงเบื่อ มันก็มีแนวทางของเขา
แล้วแล้วแม่มีฟิลมีบ้างไหม แก่ๆฉันจะเป็น อ๋อ
รอให้เต็มที่ก่อนให้รวยให้ทุกอย่างสำเร็จก่อน
ก็จะเป็นอย่างเงี้แหละ ให้รวยรวยให้แบบว่า แม่ก็รวยมากแล้วแม่ไปเลย
ทุกอย่างก่อนไปเลยจะเอาอะไรกินล่ะอีบ้า ไม่ได้นะตอนนี้ยังไม่ได้
แม่รวยแม่โฆษณาไปยี่สิบตัวแม่ไม่รวยอีกเหรอ
มันก็ไม่ได้รวยหรอกเธอใช่ไหมล่ะมันจะต้องสบายก่อนแล้วไป
สบายอย่างเงี้ยเนี่ยตะลึงคือก่อนเกษียณอีกสองปีจะเดินทางไปหามรรคผลตามรอยพุทธเจ้าจะลาออกหนึ่งมกราคมนะฮะ
เพื่อมีเวลาเตรียมตัวหนึ่งปีเริ่มหนึ่งมกราคมหกหกในการออกบวชให้สำเร็จมรรคผลนี่ไงเขาว่างั้น
เงินเดือนก็ขอให้เป็นบำเน็ตเพื่อมอบให้กับครอบครัวสลัดแล้วซึ่งกิเรต
ลาออกไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งใดในการทำงานหรือราบยศสารเสริญทั้งที่มีเวลาทำงานอีกสองปี
จริงเพราะถ้าอีกแค่สองปีเอง อะไรอย่าง เงี้ยอืม ค่ะอืมเข้าใจได้อะ เพราะ เขาจะเกษียณอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ โอเค
ไปดูเรื่องนี้เวลาเรากินไข่ปลาแซลมอน

จริงมันมีของแบบว่าของจริงของปลอมด้วย

เพราะว่าบางทีเรากินเข้าไปเนี่ยรสชาติมันแทบจะเหมือนกันเลยนะคะ

อันนี้ที่ที่เห็นเวลาเรากินซูชิ
แล้ววางอยู่ข้างบนเนี่ยค่ะไข่ปลาแซลมอน
คือเชฟโชนเนี่ยเขาเป็นเชฟในด้านการสอนทำอาหารญี่ปุ่น

เขามีการโพสต์รูปของสินค้าอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ
ก็คือเม็ดบอลสาหร่ายกลมสีส้ม
แล้วก็มีการเล่าบอกว่าเขาไปเจอวางขายอยู่ในห้างแห่งหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาไปเจอปุ๊บเขาตกใจมากด้วยความที่เขาเป็นเชฟใช่ไหมคะ
คือไปเช็คส่วนผสมเนี่ยเป็นน้ำนะคะ
แล้วก็เป็นสารทำให้เกิดเจลนะคะ
แล้วก็มีการใส่สีผสมอาหารลงไป
ทีนี้พอเชฟโชว์เขารู้สึกไงว่าเอ๊ะ
ปกติก็ใช้ปลาแซลมอนแบบนี้ไอ้ไข่ปลาแซลมอนเนี่ยโปะลงไปในซูชิกันทั้งนั้น
แล้วทำไมมันมีสินค้าแบบนี้ออกมาขาย
ก่อนที่คนก็จะเข้ามาอธิบายเพิ่มเติม
บอกว่าอันนี้คือของทำเรียนแบบเพื่อลดต้นทุน
เหมาะสำหรับซูชิราคาถูก

ถึงวิธีการแยกไข่ปลาแซลมอนของแท้ของปลอมเนี่ย

ถ้าของเทียมมันจะใหญ่กว่า

มันจะมีจุดที่มันเป็นไข่แดงอยู่ข้างในค่ะ
มันจะแยกสีแบบชัดเจนมาก

เพราะว่ามันแทบจะเหมือนกันเลย

ถ้าสมมุติคุณมีโอกาสไปที่ญี่ปุ่นนะคะ

ตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยเข้าไปกินหรือไปซื้อเนี่ยค่ะเพราะ

ถ้าไม่ใช่ไข่ปลาแซลมอน

แล้วร้านนั้นไปบอกว่าไอ้ไข่ปลาเนี่ยเอ้ยมันคือของจริงนั่นคือผิดกฎหมายเลย
ของเขาคือผิดกฎหมายดังนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลย มันคือเจลาตินถูกต้อง มันก็เหมือนกับวุ้นอะ
คือถ้าสมมุติว่าจะขายต้องบอกชัดเจนเลยว่าอันนี้ไข่ปลาเทียมนะ
อันนี้ไข่ปลาจริงนะไม่ใช่แบบไปบอก ทายว่าไหนของจริงไหนของปลอม
พี่ว่า อันแรกของจริง เหรอ เอออันนี้ของจริง อันนี้ของปลอม
เพราะเม็ดอะเพราะเม็ดมันดูกลมเกินมันดู พี่หนุ่มว่าไหนของจริง
ก็คงต้องเป็นอย่างนี้แหละ พี่ไม่เคยกินอย่างนี้ดีกว่า
อันไหนสรุปเชฟเชฟโชว์ อันไหน ของจริง เลยสิคะ แองจี้หรอ
หล่อนรู้หรือยังหล่อนมาถามฉันอะ อันไหน รู้สิคะแม่
อ่าถูกแล้วแพ้กระเทียม ที่บอก แม่ แม่กินอาหารญี่ปุ่นบ่อย
พี่เมย์ก็กินบ่อย แต่หมายถึงว่าด้วยความเม็ด ดูทรงเหรอดูทรง
คือแบบของปลอมจะต้องแบบมันดูแบบเออ
ของเทียมมันดูกลมจังอะไรอย่างนี้

มีน้ำอยู่ข้างในนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราซื้อซูชิแถวตลาดนัดอะแม่มันบางที
ถ้าสมมุติเขาบอกว่าของแท้คือแท้ของเทียมคือเทียมคือเทียมเนี่ยจริงต้องบอกว่าที่ญี่ปุ่นเอง
เขาทำขึ้นมาสำหรับคนที่แพ้ไข่ปลา
บางคนก็อาจจะแพ้ไข่ปลาอะไรอย่างนี้
ซึ่งก็มีสัดส่วนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศนะคะ

มีบางคนก็แพ้ไข่ปลาทานไม่ได้

ก็เป็นของปลอมไปแต่ได้รสชาติที่เหมือนกันไง แต่บางทีเชฟไปเจออาจจะแบบอยู่ในห้างสรรพสินค้า
แล้วเห็นปุ๊บเขาก็คงอาจจะตกใจด้วยความที่เป็นเชฟที่ทำอาหารญี่ปุ่นแบบต้นตำรับอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอไปเจอของปลอมขายเอ๊ะมันอย่างนี้ด้วยเหรออะไรอย่างนั้นนะคะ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
พรุ่งนี้ภาคเหนือคงจะปล่อยโคมกันแต่เขาขอความร่วมมือจริงเนื่องจากไฟล์อะ
มันเยอะเยอะจริงเขาบอกเชียงใหม่ตอนนี้เต็มแล้วอะ
ใช่ไหมเชียงใหม่เชียงรายเต็มแล้วอะ มากแม่ตอนนี้คือโทรถามผู้ที่เป็นเจ้าของโรงแรมเขาบอกแน่นมาก
จริงคือเขาบอกโดยเฉพาะเชียงใหม่กับเชียงรายเนี่ยปีนี้ค่อนข้างจะน่าจับตามอง
แต่ประเพณีของทางภาคเหนือคือเขาต้องปล่อยโคมอืม
ซึ่งพรุ่งนี้นะฮะระหว่างวันที่แปดถึงเก้าพฤศจิกายนเนี่ย
เขาจะมีการจัดกิจกรรมการปล่อยโคมรอยโคมควันนะ
ซึ่งบริหารสนามบินหกแห่งในประเทศไทยก็คือสุวรรณภูมิดอนเมือง
ที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวง
ท่าอากาศยานภูเก็ตท่าอากาศยานหาดใหญ่

ขอให้ประชาชนเนี่ยหลีกเลี่ยงทำกิจการที่เกี่ยวกับการปล่อยวัตถุ
ก็คือพวกโคมพวกเนี้ยปล่อยขึ้นฟ้า

จริงมันมีผลต่อการบินโดยเฉพาะ
ปล่อยโคมลอยโคมไฟโคมควันผู้
ตะไลบ้างไฟดอกไม้ไฟลูกโป่งอะไรอย่างเงี้ย
หรือแม้กระทั่งเขาบอกว่าถ้าสมมุติอยู่ใกล้สนามบินอะ

เลเซอร์ทุกวันนี้มันยิงโอ้โห มันยิงไปได้ไกลพอสมควรมันรบกวน
อาจจะเกิดแบบว่าอันตรายต่อท่าอากาศยานได้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือสองวันนี้แหละขอความร่วมมือจริง
จนแบบว่าสำหรับพื้นที่นอกเขตปลอดภัยเนี่ย
เขาก็บอกว่าถ้าต้องการจะปล่อยคมโอเคถ้ามันอยู่ไกลกับสนามบิน
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าบริเวณสนามบินเนี่ยขอซะหน่อย
หรือถ้าจะต้องปล่อยจริงก็แจ้งให้ผู้นำองค์กรผู้นำหมู่บ้าน
เขาก็ปล่อยแม้แต่เห็นเขาบอกว่าเขายกเลิกไฟล์วีไปเจ็ดสิบกว่าเที่ยวนะเพราะพวกนี้

ใช่ค่ะที่เชียงใหม่เพราะว่าเพื่อเพื่อแบบลดระยะเวลาแบบไม่ทุกทีคือมันมีห้าทุ่มก็ยังมีไฟอยู่ไงแต่
เหมือนจะไม่มีแล้วพรุ่งนี้ เนี่ยอย่างพรุ่งนี้ของเชียงใหม่เองเขาประกาศไม่อนุญาตให้จุดแล้วก็ปล่อยโคมไฟในเขตปลอดภัยก็คือในเขตที่อยู่
ในเมืองใกล้สนามบินอะไรอย่างเงี้เขาไม่อยากเช่นห้าตำบลได้แก่ตำบลเอ่อ ดอนแก้วแม่สาเบืองแก้วอะไรอย่างเงี้ย
คือพรุ่งนี้ก็ต้องระวังแต่พรุ่งนี้อย่างที่เราบอกจันทรุปราคาเนี่ยนะ บางคนที่เขาเชื่อเนี่ย อืม
ถึงขนาดว่าถ้าสมมติคุณมีพระพุทธรูปฉันเคยไปอินเดียอย่างเงี้ยถ้าเจอเขาเอาผ้าดำมาคลุมเลยนะ
พระพุทธรูปเลย โดยเฉพาะ คนที่เกิดราศีเมษกับราศีตุลเพราะสองราศีเนี้ย
ถ้าหมอช้างหรือใครก็แล้วแต่เขาจะบอกมาเสมอว่าคุณโดนลาหูมาตลอดอยู่แล้ว
ราศีกรกฎเอ้ยหนุ่มเนาะ ก็จะเริ่มมีอาการป่วย เนี่ยไออยู่ตลอดเนี่ย
นะแต่ไม่ตาย แต่เริ่มป่วยเธอ มัน พี่หนุ่มกรกฎแต่ลัคนาราศีตุลใช่ไหมคะ
ใช่ อืมอ๋อเหรอเธอโดนน่ะอย่างเนี้ยเนี่ยเขาบอกโอเคละ
ปลายเดือนตุลาเนี่ยดวงจะวุ่นพอสมควรเมษกับตุลซึ่ง
ตอนนี้มันก็ถือว่าปลายเดือนอยู่แล้วก็มันจะช่วงส่งท้าย
จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเรื่องงานแถมมีการเดินทางมากขึ้น
หุดหงิดใจร้อนเป็นช่วงสั้นแค่ปลายเดือนคือ
ผ่านพ้นพรุ่งนี้ไปก็จะดีขึ้นแล้วสองราศีนี้นะครับ
ตามความเชื่อเนี่ยเขาก็เลยบอกเอาล่ะจันทรุปราคาเนี่ย
เป็นการลาหูอมจันทร์หรือเปล่า
พรุ่งนี้ปกติเราจะไห้ลาหูกันเราจะไห้กันวันพุธพุธกลางคืน
แต่พรุ่งนี้มันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น
คือลาหูอมจันทร์หรือจันทรุปราคาแบบเต็มดวง
ตั้งแต่บ่ายสามจนใกล้ถึงสามทุ่ม
เขาก็เลยบอกว่าความเชื่อเนี่ย
พระราหูเนี่ยจะมีอำนาจในการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เหมาะกับการสวดบูชาก็แน่นอนฮะ
ของดำ ที่เขาไหว้กัน เนาะแล้วก็สวดบทลาหูสิบสองจบหรืออะไรเงี้ยหรือถ้าสมมติคุณมีโอกาสก็ ลองไหว้ราหู
แต่ก็ต้องไม่รู้แต่บางคนก็แล้วแต่ความเชื่อ

แต่ดีที่สุดคือทำบุญเกี่ยวกับความเป็นความตาย
เกี่ยวกับโรงศพหรืออะไรอย่างนี้จะดีขึ้น

บริจาคเลือดหรือบริจาคเลือดเอ่ย
หรือแบบว่าทำบุญเกี่ยวกับผ่าขาวห่อศพอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกจะดี บริจาคเลือดดีที่สุดใช่
เขาบอกว่าบริจาคเลือดหรือไปขูดหินปูนให้เลือดมันออกอะ

ต้องบอกว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิด
ในหลายประเทศก็เริ่มจะดีขึ้นนะคะ
หลายประเทศก็เริ่มกลับมาจัดงานกิจกรรมต่าง
แบบเหมือนเคยอะเหมือนงานประกาศรางวัลเอ่ย
เสิร์ตกิจกรรมต่างเช่นเดียวกับที่เกาหลีใต้ค่ะ
เขากำลังจะมีงานประกาศรางวัล
ก็เป็นงานประกาศรางวัลสำหรับศิลปินทั่วเอเชียเลย
แต่ต้องบอกว่าปีนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าเขาย้ายไปจัดที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ที่นิปปอนไกชิฮอนะคะที่นาโกย่า
ในวันที่ สิบสาม ธันวาคมแน่นอนว่างานใหญ่ๆแบบนี้
มีศิลปินจากหลากหลายประเทศเดินทางไปร่วมงานอย่างคับข้าง
ถ้าเป็นที่เมืองไทยไปสามคนค่ะซุปตาของเรา
คุณเป๊กผลิตโชคนะคะคุณบิลกิ้นพุทธิพงศ์แล้วก็คุณพีพิกฤษ
ไปร่วมงานกันด้วยนะคะเรียกว่านุ่มฮอตซุปตาไทย
ไปเฉิดฉายประกาศรางวัลระดับเอเชียกันเลยทีเดียว
นี่แหละ รอลุ้นกับน้องไปด้วย
โอเคนะ อ้าว ไปดู ลูกกราฟบ้าง
ฉันสงสารเธอนะเนี่ยฉันถึงไม่ค่อยประหัง
เนี่ยตอนนี้แบบพูดแล้วแบบเริ่มเจ็บคออีกแล้วเริ่ม

ของพี่เป็น อะไรนะ ของพี่เนี่ยเป็นต่อม
ต่อมน้ำเหลืองหลังโพรงจมูกพี่อักเสบ อยู่ข้างในเนี่ย
แล้วก็แบบเวลาที่แบบเวลามีเสลดมันก็จะมีเลือดติดออกมา
แล้วก็เลยไปหาหมอเนี่ยหมอก็ให้กินยา
ธรรมดากินยาแก้แพ้แค่ตัวเดียวเอ้ยฆ่าเชื้อแค่ตัวเดียวใช่ไหม ค่ะ
พี่ต้องกินสองยี่ห้อ อ๋อ เออต้องต้องคลอสเนี่ยนะต้องกินสองยี่ห้อ
เช้าหนึ่งยี่ห้อกลางวันอย่างเงี้ยยาฆ่าเชื้อนะ ที่แรงแรงอะ
กินแบบสองอัน ไม่งั้นแบบ ตอนแรกเสียงแบบโอ้โห
ไปหมดเลยแบบพูดไม่ได้เลยแบบ แสดงว่าหมอต้องแนะนำบอกว่า
ช่วงนี้งดใช้เสียงแน่เลย แต่งด ไม่ได้ อ่างด จริงๆให้งดแต่มันไม่ได้ไง
งดยังไงวะ ถูก เพราะเราใช้เสียงตลอด นั่นแหละ อ่านหน่อย นี่ไงแม่อ่านแทนไหมล่ะ พี่มดอ่าน เล่าเล่าข่าวน้องกราฟหน่อยน้องกราฟ แม่ไม่น่า เจ็บพอแล้ว
ทำให้ฝันเป็นจริงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนเนาะที่ฮอตจริงๆเป็น ขวัญใจของแฟนๆที่มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องสำหรับกราฟคณาวุ ค่ะ
เนี่ยกำลังจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวด้วยเป็นครั้งแรกและแน่นอนว่าทันทีที่เปิดขายบัตรปุ๊บ
บัตรหมดเกลี้ยง บัตร หมดเกลี้ยงเลย ล่าสุดเนี่ยกราฟก็เปิดเผยว่างานคอนเสิร์ตอยู่ในขั้นตอนของการเริ่มซ้อมแล้วใช่ บัตรหมดแล้วแม่
เพราะเราวางแผนต่างไว้เกือบครบแล้วส่วนการออกแบบบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้มีการต้องการมีสนามบอลด้วย
งบประมาณทำบ้านยี่สิบล้านบาท ถามว่าบานปลายไหม ก็คิดว่าน่าจะบานอยู่ตั้งแต่เริ่มทำงานประมาณ สามสี่ ปีก็ภูมิใจมากนะครับ
เพราะความฝันของเราตอนแรกก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรแค่ซื้อบ้านดูแลครอบครัวได้แต่วันนี้เป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จมันก็มาไวเหมือนกัน
ต้องขอบคุณแฟนคลับที่สนับสนุนมาโดยตลอดครับน้องกัฟก็ว่าอย่างนั้นเนาะ อีกหนึ่งเรื่องหรือเปล่าลูกเมจ๋า
ใช่แล้วค่ะไปดูเรื่องราวของผู้กำกับภาพยนตร์นะคะเรียกว่าชื่อดังมากกำกับภาพยนตร์ทั้งสี่แพร่งห้าแพร่งแนนโนะก็คือคุณกันนะคะ ภูริจิตปัญญาหรือ ว่าคุณปวินนะคะอายุสี่สิบสี่ปีกัน อืมอืม
ก็มีการเดินทางไปที่ศาลแพ่งเพื่อจะมอบตัวหลังจากถูกออกหมายจับเนื่องจากว่าไปละเมิดคำสั่งหลังจากมีปัญหากับเพื่อนบ้าน
คุณผู้ชมต้องฟังเรื่องราวก่อนคือคุณปวินเนี่ยค่ะคุณกันเขามีการเปิดเผยบอกว่าตนเนี่ยมามอบตัว ที่ตนไปละเมิดการตอกเสาเข็ม
ซึ่งที่มาที่ไปของคดีเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยจะสร้างบ้านให้พ่อกับแม่อาศัยบนพื้นที่ของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็มีการไปขออนุญาตก่อสร้างจากเขตบางซื่ออย่างถูกต้อง
และกำลังจะสร้างบ้านโดยการใช้เสาเข็มแบบเจาะค่ะซึ่งไอ้เสาเข็มแบบเจาะตอนนี้มันทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนน้อยมาก
ทำไปได้สองวันครอบครัวที่อาศัยอยู่ข้างบ้านค่ะอันนี้ไปร้องเรียน
ไปที่เขตบางซื่อบอกว่าได้รับผลกระทบจากการตอกเสาเข็ม ตัวคุณอันเองเขาบอกว่าเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ก็รีบเข้าไปพบแล้วก็พูดคุยเพื่อขอโทษพร้อมกับรับผิดชอบชดใช้ในสิ่งที่เสียหาย
แต่เมื่อเข้าไปพูดคุยยังไม่พบความเสียหายเพียงแต่ครอบครัวข้างบ้านเนี่ยเกิดความกังวล
อย่างไรก็ตามทางเขตก็มีการพิจารณาการเจาะเสาเข็มและอนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และถ้าหากว่ามันเกิดความเสียหายในทางผู้รับเหมาจะเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนนี้
ตัวคุณนันเองก็เลยมีการเจรจาขอทำการตอกเสาเข็มเป็นเวลาสิบสองวัน
แล้วตนเนี่ยก็จะซื้อแพ็คเกจโรงแรมให้ครอบครัวข้างบ้านได้ย้ายไปอยู่ก่อน อืม
ตอนนั้นเนี่ยพร้อมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดแต่ทางครอบครัวของข้างบ้านน่ะปฏิเสธค่ะ
แล้วก็ไม่ยอมไกล่เกลี่ยกับสำนักงานเขตด้วย หลังจากปรึกษากับทางสำนักงานเขตว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถที่จะก่อสร้างบ้านต่อไปได้หรือเปล่า
ทางสำนักงานเขตก็ให้ความเห็นว่าสามารถก่อสร้างต่อไปได้ ทีนี้พอทำต่อไปอีกสองวันนะคะ
ปรากฏว่าคุณกันเขาได้รับหมายสารระบุว่าเป็นหมายสารเป็นคำคุ้มครองชั่วคราว
ห้ามตัวคุณกันเนี่ยใช้วิธีตอกเสาเข็มแบบกระทุ้งลงดินจนทำให้เกิดความเสียหายต่อโครงสร้างบ้านข้าง
ก็เลยมีการปรึกษากับทางวิศวกรแล้วก็ต้องหยุดงานก่อสร้างกว่าหนึ่งเดือน จนเขาได้วิธีการตอกเสาเข็มแบบไมโครพายค่ะ
อันนี้เป็นแบบกดเสาเข็มก็ จะเกิดการสะเทือน น้อยค่ะอัน นี้ไม่น่าจะมีผลอะไรไมโครไพเนี่ยคือมันกดลงไปแบบได้ลึกด้วยอันนี้ดีด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ระหว่างการดำเนินการเนี่ยนะคะ
ก็จะมีวิศวกรคอยวัดความดังวัดความสั่นสะเทือนตลอดการดำเนินงาน
มีวิธีแบบว่ามีวีดีโอบันทึกตลอดเพื่อแสดงเจตนาว่าไม่ได้มีความต้องการไปก่อกวนอะไร
หลังจากทำงานต่อกลับมาก็มีตำรวจมาห้ามไม่ให้คนงานเนี่ยทำการก่อสร้าง
แล้วก็ห้ามให้บริษัทเนี่ยส่งเสาเข็มมาที่บ้านของตัวเขา
โดยคุณกันก็บอกว่าต้องคอยชี้แจงอธิบายซ้ำหลายครั้งอะค่ะ
จนกระทั่งเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายน ตำรวจมากกว่ายี่สิบคน
บุกไปที่บ้านเขาเพื่อที่จะไปจับเขาเพราะมันมีหมายจับออกมา
อืมไปจับเขาตามหมายจับแต่เขาบอกว่าเขาอะไม่ได้อยู่บ้าน
เหตุการณ์นี้มาทำให้คนที่บ้านเขาว่าแตกตื่นกันหมด
เพราะอยู่ดีดีตำรวจก็มากันแบบยี่สิบคนอืม
จนคุณการเขาตั้งคำถามว่าการที่ตัวเขาเนี่ย
เออแล้วไงต่อนะ
เอาคุณกันเขาตั้งคำถามขึ้นมาว่าการที่เขาเนี่ย
ทำไมต้องมีตำรวจบุกมาจับเขา
ที่สำคัญคือผ่านเรื่องของเขตแล้วด้วย
อนุญาตมีวิศวกรในการควบคุมดูแลการก่อสร้าง
แล้วก็พยายามหาวิธีการแก้ปัญหาแล้วล่ะ
คือทำเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ย
ก่อคดีร้ายแรงฆ่าคนตายถึงขนาดกับตำรวจ
คนต้องแบบบุกมาจับเขาที่บ้านตามใหม่

แสดงว่าเราก็ต่อเติมไม่ได้อย่างนี้เหรอคะ

แต่ข้างบ้านร้องเรียนไป
คือมันก็ต้องอยู่ร่วมกันให้ได้ไงถูกป่
เพราะว่าสมมุติว่าบ้านเรามีอาณาเขตของเรา

เพราะว่าเขาจะปลูกบ้านอะ

เมื่อกี้ที่ใช้คือไมโครพาย เออก็คือแบบ ไมโครพายค่ะ

เขามีการไปสำรวจดูหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเกิดว่ามีการเสียหายเขายินดีจะชดใช้

แต่เมื่อกี้คุณกันเขาบอกว่าก็ยังไม่เกิดความเสียหายด้วยเหรอ ยัง

คุณกันเขาก็เลยตอนนี้เขาก็มีการไปมอบตัว

วันที่ตำรวจไปที่บ้านเนี่ยพอดีเขาไม่อยู่

เพราะอยู่ดีตำรวจก็บุกไปที่บ้านอย่างนี้ไงมันมี
หมายออกมาสะดุ้งอยู่นะยี่สิบกว่าคนอะไร
เมื่อกี้ออกมายืนสัมภาษณ์กันข้างนอกอะ ไม่รู้เลยอะ อืม
เข้าไปข้างในก็ในรั้วก็ได้ตอน

เออจริงอย่างที่พี่พูดอยู่ข้างนอก

อันนี้คือข้างหน้าข้างริมถนนเลยตรงศาลเลยอะจริง
จริงเข้าไปข้างในทำไมอะเขาอนุญาตเหรอ?
แต่ธรรมดาเราไปก็เขาก็สัมภาษณ์ข้างในนะ
ก็ข่าวทุกอันก็อยู่ข้างใน เออก่อนขึ้นบันไดอะ ใช่ตรงก่อนขึ้นบันได แต่คุณแม่เขาไม่เขาไม่สัมภาษณ์เคยสัมภาษณ์แม่เขาเดินหนี
ฉันไม่สัมฉันสัมภาษณ์ไม่เป็นเธอ โอเคพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมไปดูข่าวนี้กันเขาบอกว่าศิลปินหลายคนเนี่ยอาจจะมีชีวิตที่เรียกว่าหรูหราแล้วก็สบายมาตั้งแต่เกิด
แต่สำหรับหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยค่ะคือเขามีชีวิตแบบเป็นเด็กผู้ชายคนนึงที่อาศัยอยู่ในชนบทเนี่ยแหละ
แต่ชีวิตเรียกว่าพลิกผันแล้วก็เป็นความแบบว่าความชอบความฝันของตัวเองตั้งแต่เด็กๆว่าอยากจะเป็นศิลปินเป็นนักร้องนะคะ
แล้วก็มีความฝ่ายฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องแล้วก็เป็นศิลปินในตั้งแต่เด็ก
เรามีความฝันเรามีความชอบวันหนึ่งเราอาจจะมีโอกาส
เขาถูกเชิญตัวไปอยู่แบรนด์ระดับโลกต่างที่ไปกับลิซ่าไปกับนั่นไง
ดังที่อเมริกาเขาดังมากเลยนะ
พี่หนุ่มไหวไหมอะ รถสคริปต์จะอยู่กับ
ฉันเถอะ เธอโยนไหมเอาหนุ่มไป
มันเจ็บคอจริง ไม่ด่าก็ไม่ได้

เรานั่งเล่นกันดีกว่าเธออีกสิบนาทีทำอะไรกันดีอะ
นี่คนตามเรื่องพี่แอนเยอะเพราะว่าของที่หายไปได้คืนไหม

ถูกแต่ได้แหวนมั่นคืนถึง
กับออกปากกลางสัมภาษณ์ช่วงชีวิตวัยสี่สิบห้าเนี่ย

ไม่ทำไม พี่พี่แอนกับพี่แนนเขาเป็นรุ่นเดียวกันไหม ใช่ไหม มดดำสี่สองใช่ไหม สี่ สี่สี่

เท่ากันอะ ไม่ใช่

แอนน่าจะสี่สิบหก บ้าถ้าคุณนายนัทจะเท่าฉันเหรอ น่าจะสี่สิบห้า ลองดู เดี๋ยวน้องเปิดถามให้ วิกิพีเดียไปเอาพี่ไม่เล่าเรื่องพี่แอนหน่อยเหรอเดี๋ยวหนูเปิดให้
นางก็คือตั้งแต่ในช่วงตอนที่สี่สิบห้าเป็นช่วงที่เจอกับเคราะห์หนักทุกรูปแบบ

เล่นละครผมยังไม่รู้เลยยังไงรู้อยู่มาตั้งแต่เด็ก
โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าตอนนี้เริ่มได้ของคืนกลับมาบ้างแล้วล่ะ
ซึ่งก็รวมถึงของมั่นที่คุณเอธินพันธ์เนี่ยเป็นคนมอบให้ด้วย
มีหลายคนบอกกันว่าอะไรที่ลงท้ายด้วยห้าคือชง

ซึ่งแอนเนี่ยเพิ่งสังเกตว่าเออ ก็คือ

เหมือนพี่เปิ้ลอะพี่เปิ้ลนาคอนจะไม่เชื่ออะไรอะ
เปิ้ลถ้าลงท้ายด้วยห้าก็เกือบตายทุกครั้ง
เริ่มตั้งแต่เด็กพี่เปิ้ลบอกเด็กมดก็โดนยิงยี่สิบห้าตก
คืออะไรที่แบบลงแล้วแต่คนว่าดวงใครจะโดนตอนไหนไง อืม
อย่างเขาบอกว่าเบนเจอร์เพศเราจะคิดว่าเบนเจอร์เพศมีแต่ยี่สิบห้าใช่ไหมล่ะ

เบนเจอร์เพศอะมันมีทั้งสำหรับตัวคุณไอแอนทองผสมอะ

ไปแล้วนะหนุ่มเนาะ ไม่แต่ว่าตัว

อะแม่โป๊ไป โป๊ปโป๊ปมา โป๊ปโพสต์รูปหลังหายไปเดือนกว่า เต็มไปหมดเลย
พอหายไปคนก็ถาม ไม่รู้อ่าน อ่านไหมสั้นๆสามประโยค
อืม ล่าสุดโป๊ปเนี่ยเขามาอัปเดตใบหน้าหล่อหลังหายจากไปจากโซเชียลนะครับ
ทำให้แฟนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ลงไปสิว่าคิดถึงสุด
อืม จบแล้วแค่นี้แหละ จบแล้วเหรอ อะดูรูปคุณโป๊ปมาขึ้นภาพคุณโป๊ปมาค่ะอ่าพี่โป๊ปของเรา
บ่อยว่าแบบเออชีวิตอัปเดตเป็นยังไงพอหายไปสักพักนึงแฟนก็จะรู้สึกแล้วว่าแบบ

บางทีสองปีเล่นเรื่องนะโบ๊ปเนี่ย

ใช่เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอเรื่องนี่ไงคะกำลัง
พี่เต๋อถึงขนาดคอมเมนต์ว่า คิดถึงนะน่ะพี่หนึ่ง

แล้วก็ในโซเชียลก็นานที

เขาจำรหัสผ่านไม่ได้นะพี่นะที่เขาหายไป

นักข่าวแซวเฉยว่าหายไปไหน ทำอะไรกันดีอะ หาข่าวอยู่เนี่ย
พี่ดูคลิปอะไรอะ ไม่กำลังดูข่าวอยู่ไงว่าจะเล่าเรื่องอะไรอยู่นี่ไง
นี่มีคลิปให้คุณแม่ดู คลิปอะไรเอามาดูซิ ส่งท้ายไปแล้วกันแม่
อะได้ไหมคลิปอะไรอะอ๋อเนี่ยที่รถเมย์บอก
พอลอยกระทงพรุ่งนี้แล้วแล้วแสดงว่า
ก่อนสามทุ่มพระจันทร์ก็จะหายไป
เขาก็ว่ามันจะบังเป็นสีส้มแดงอะไรอย่างนี้ไง

โมงกว่า ถึงสามทุ่ม จนถึงสามทุ่มใช่ไหม
เอ่อจันทรุปราคา
อ้าวแล้วงี้ก็คือจะโผล่อีกทีก็คือหลังสามทุ่มไปแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ก็จะเป็นเต็มดวงอีกทีตอนสามทุ่มเห็นเต็มดวงหรอ

มันก็จะเป็นคาดไงแม่มันก็จะเข้ามานิดนึง
แต่ไม่เต็มดวง ก็จะไม่เต็มดวงก็คือก็คือจะไม่ได้เป็น

พระจันทร์ก็ต้องเต็มดวง แต่พรุ่งนี้ อ่าเต็มดวง
จะเป็นช่วงถึงสามทุ่มจะเป็นพระจันทร์ที่ไม่ได้
โดนฟังเต็มใบหรืออาจจะโผล่มาแค่ครึ่งใบ
หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ต้องถามพวกคุณดีกว่า

เมื่อวานนี้เป็นคนที่คนพูดถึงกันเยอะ
สำหรับณเดชน์คุกิมิยะกับยาย่า เออ พี่หนุ่มร้องไห้เลยเหรอ

มัน มันยังไงล่ะแองจี้ มันซึ้งด้วยใช่ไหม

ตั้งแต่พี่หนุ่มจำได้ที่พี่หนุ่มทำรายการกลับบ้านเราหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง

แล้วพี่บอกว่าอย่าเพิ่งออกตัวแรง
ว่าไม่ใช่แฟนกันวันหนึ่งในอนาคตคุณอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้
คือผมติดตามคู่นี้มานานตั้งนานแล้ว

เสร็จปุ๊บก็มาซุปตาก็ไปค้างคืนอยู่ด้วยกันอีก อ่าไปค้าง เออ
คืนอยู่ด้วยกันเอ่อก็แบบก็เห็นเห็นวิถีชีวิตของพวกเขาอะ
แล้วอยู่ดีเขามาพูดคำนี้มันก็เลยรู้สึกแบบ

แบบรู้สึกดีใจด้วย มันมันปลื้มปริ่มมันปลื้มปริ่มเออมันปลื้มปริ่มนั่นเองมันเหมือนแบบเออมันก็ ปีเพราะเราเห็น

มันมันด้วยบรรยากาศในเวลานั้นเอ่อ

ไม่ถูกอะเขา แบบจับมงจับมือกันแบบให้กำลังใจกันอะไรอย่างนี้ตลอด
เออมันมันกุ๊กกิ๊กมันจุ๊กกิ๊กมันแบบอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเออโมเมนต์มันแบบ เออ
เขาก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่เป็นคู่ที่คบหาดู
ใจกันมานานสำหรับณเดชน์กับยาย่าเนี่ยซึ่งหลายคนต้องยอมรับ

แกรมของโพลิพัสจัดให้นะครับ

ยาย่าเต็มสองรูหูเต็มคารา

คือคือจริงๆก็ ก็

ครับ Oh my god.

การ ไม่อยากรู้แล้วใครฆ่าใครไม่อยากรู้แล้ว

พอละจบแค่นี้ละ โอ้ย แหม เออ Oh my goodness. อ่า
มันก็เป็นแบบอะไรที่มันน่ารักอะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปทำน้ำพริกกัน
เขาก็จำรถมือของยาย่าได้ว่าเป็นอันไหน
เออซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเป็นแม่แอฟก็ทำเหมือนกัน

คือทั้งที่กำลังทำน้ำพริกนะ
ใช่เอาตรงถ้าไม่ใช่ณเดชน์ก็ตอบถูกเถอะ
เพราะสองคนก็คือทำกับข้าวไม่ได้

เขาชอบตำส้มตำ ชมเขาชอบตำส้มตำ ใช่

เออแต่ว่าพี่แอฟไม่ต้องพูดถึง

ซุปตาแห่งชาติคุณในแอปร้านอาหารบ่อยสุดแล้ว
หันไปหันไปคือเขาตำตำ

หันมามองมองแม่แอฟแบบ

หนุ่มคะเดี๋ยวแอปกำลังตำส้มตำอะไรอย่างเงี้ย

พรุ่งนี้ลอยกระทงกลับมาเจอกันนะฮะ
ก่อนเคารพธงชาติสวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีครับ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา